กลับมาช่วงนี้นะคะข่าวแรกจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะ
คือไม่อยากให้คุณผู้ชมมองว่าเอ๊ะไร้สาระนำคลิปอุบัติเหตุมาเปิดให้คนดู
คือจริงแล้วทุกครั้งที่เรานำมาเนี่ยคือมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นตลอด
ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความประมาทขณะขับขี่บนท้องถนนก็ดี
หรือข้อกฎหมายใหม่ที่เราอาจจะได้เรียนรู้จากคลิปที่เราจะเล่าต่อไปนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
แล้วจุดนั้นเนี่ยมันมีเขตก่อสร้างด้วยก็เลยทำให้เห็นไม่ชัดเนี่ยนะคะว่าเส้นแบ่งการเส้นแบ่งช่อง
ขี่มอเตอร์ไซค์มาคันวงกลมสีแดงนี้นี่ไงคุณผู้ชม
เลี้ยวก็เลี้ยวเลยค่ะเลี้ยวรถอย่างกระทันหัน
คือถ้าเกิดว่าใครที่ทราบพรบการจราจรทางบก
คุณต้องให้สัญญาณก่อนเลี้ยวเป็นระยะทางอย่างน้อย๑๐๐เมตร
แล้วคุณถึงจะเลี้ยวนะคะไม่ใช่ว่าคุณจะเลี้ยวแล้วคุณก็เลี้ยวเลย
มันก็เลยเกิดคลิปอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้ขึ้นค่ะ
ทีนี้คลิปนี้เนี่ยนะคะแอดมินเพจแหม่มโพดำเขานำมาโพสต์
ถามว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในคลิปนี้
ก็เพราะว่าคนที่เขาประสบเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ
เพราะว่าคู่กรณีไปแจ้งความว่ามันผิดร่วมเป็นประมาทร่วม
คำถามก็เลยเกิดขึ้นว่าเอ้าใครผิดกันแน่ค่ะ
ในเพจแหม่มโพดำเขาระบุข้อความแบบนี้บอกว่า
แฟนผมโดนขับรถปาดหน้ารถเกี่ยวกัน
รถแฟนผมเสียหลักไปชนกับรถตู้ที่วิ่งสวนมาอีกเลน
ช่วงแรกแฟนผมนอนโรงพยาบาลวงเล็บแต่ตอนนี้ออกมาแล้วนะ
คู่กรณีที่ปาดหน้าไปแจ้งความไว้คือในวงกลมสีแดงเมื่อสักครู่เนี่ย
เขาไปแจ้งความไว้แล้วเขาก็เป็นจิตอาสารู้จักกับตำรวจ
เขาบอกว่าเป็นประมาทร่วมทั้งที่เขาผิดเต็ม
พอเป็นประมาทร่วมเขาก็ปัดความรับผิดชอบ
แฟนผมเจ็บหนักกลับถูกเรียกค่าเสียหายอีก สามหมื่นห้าพัน บาท
คนตัดหน้ารถไม่ช่วยเหลืออะไรเลย
ไหนจะค่าซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องจ่ายเอง
ผมอยากได้รับความเป็นธรรมช่วยลงคลิปให้หน่อยได้ไหมครับ
เขาแชร์คลิปนี้มาให้เพจแหม่มโพดำ
แล้วแหม่มโพดำก็เอามาลงแบบนี้เนี่ยนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้โดนชาวเน็ตเขาแชร์กันไป
ก็มีคนแสดงความคิดเห็นต่างนานา
ก็มีการถกเถียงกันด้วยนะเรื่องของข้อกฎหมายเป็นหลัก

คนขี่รถจักรยานยนต์ที่เลี้ยวกระทันหัน

เพราะหากรู้ว่าจะเลี้ยวซ้ายก็ควรจะชิดซ้ายมาตั้งแต่แรก
ชะลอรถเปิดไฟเลี้ยว
เลี้ยวควรหันมองรถด้านหลัง

คุณก็ควรมองกระจกหน่อยก่อนที่จะเลี้ยว
ขณะที่บางส่วนเอาล่ะก็มีความเห็นที่แตกต่าง
บางส่วนก็มองว่ารถจักรยานยนต์ที่ชนรถตู้
ก็ขี่มาทางซ้ายด้วยความเร็ว
ไม่ระมัดระวังรถด้านหน้า

เรื่องของพรบจราจรทางบกมาถกกันด้วย

เขาบอกว่าซึ่งอาจจะเข้าข่ายลักษณะต่างคนต่างประมาท

แล้วก็คลิปต่างคือเป็นหลักฐานชัดเจนเลย

จะนำเสนอเรื่องนี้ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ